คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์ที่ริมถนนมอเตอร์เวย์อำเภอคลองหลวงปฐุมธานีค่ะ
เมื่อคืนนี้ค่ะมีรถคันหนึ่งนะคะจอดอยู่ข้างทาง
แล้วปรากฏว่าไฟไหม้คือไฟพลึบแล้วก็ลุกท่วมทั้งคันเลย
แต่ว่าในภาพจะเห็นว่ามีผู้ชายคนนึงถือถังดับเพลิงไป
แล้วก็พยายามจะฉีดเพื่อดับไฟนะคะเดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์กันก่อนค่ะ

ค่ะ เดี๋ยวค่อยเล่าถึงสาเหตุของรถคันนี้ที่ไฟไหม้
แต่ว่ามีการตั้งข้อสังเกตถึงผู้ชายคนนี้ด้วยที่พยายามจะไปช่วยดับไฟ
เมืองดีเข้าไปช่วยอะนะคะครับผู้ชายคนนี้เป็นดารานะคะ
คุณเคพัทรพลค่ะ เล่นละครเรื่องสารวัตรใหญ่
แล้วก็เป็นอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึงรหัสศิลปิน๑๔

รถเก่งฮอนด้าสีแดงทะเบียนขอไข่ขอไข่หกเก้าเก้าเก้าชนบุรี
ขับมาบนเส้นมอเตอร์เวย์แล้วก็หยุด
คือหยุดกระทันหันนะคะแล้วไฟลุกท่วมเลย
ไฟมันเริ่มจากเบาะด้านหลังรถนะคะ
คนก็ตกอกตกใจกันหมดรถก็ติดยาวเลย
นี่ค่ะคุณเคพัทรพลเขาเพิ่งเสร็จงาน
จากการแจกถุงยางชีพให้กับชาวบ้านแถวนั้น
กำลังจะเข้าเวรกู้ภัยป่อเต็กตึง
ได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือก็เลยรีบไปนะคะ
พอไปถึงเห็นน้องผู้ชายซึ่งน่าจะเป็นเจ้าของรถ
ยืนตกใจอยู่ตรงนั้นเขาก็เลยรีบบอกให้หลบมา
มาคว้าถังดับเพลิงขนาดเล็กที่อยู่ในรถอยู่แล้วอะค่ะฉีดไป
ฉีดไปทั้งหมดสี่ถังยังเอาไม่อยู่เลยค่ะคุณผู้ชม
ไฟมันลุกไหม้แบบรุนแรงแล้วก็รวดเร็วมาก
แล้วก็ได้ยินเสียงแบบปุ๊บเหมือนแบบจะระเบิดอะไรอย่างนี้นะคะ
ทีนี้ก็ต้องให้รถดับเพลิงมาแล้วก็มาช่วยดับไฟ
ทีนี้ค่ะเจ้าของรถเป็นนักศึกษาค่ะ
อายุยี่สิบเอ็ดเขาบอกว่าก็ขับรถออกมาจากหอพักจะกลับบ้านที่ชนบุรี
ระหว่างทางรู้สึกรถมันวิ่งสะดุดยังไงก็ไม่รู้ก็เลยรีบจอดริมทางนะคะ
จอดปุ๊บไฟมาเลยไฟมันเริ่มไหม้จากเบาะหลังนี่ค่ะ
แล้วไฟก็ลุกพลึบอย่างรวดเร็วเลยนะคะคุณเคพัทรพลนักแสดงหนุ่มที่เข้าไปช่วยอะค่ะ
ก็บอกว่าเขาเป็นอาสาสมัครมาหลายปีแล้วแหละสองปีก่อนเคยเจอเหตุการณ์คล้ายกัน
มีรถยนต์ระเบิดข้างทางแบบนี้แต่ตอนนั้นน่ะไม่ได้เข้าไปช่วยคือช่วยไม่ทัน
ไฟมันลุกท่วมแบบรุนแรงจนไฟคลอกคนในรถคันนั้นเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาเขาเลยนะ
พอมาเจอเหตุการณ์นี้มันเลยนึกถึงเหตุการณ์ที่เคยผ่านมาเหมือนเดจาวู
โชคดีที่น้องคนที่ขับรถคันนั้นมาไม่เป็นอะไรนะคะ
รถมันเกิดเพลิงไหม้อย่างรุนแรงครับแล้วก็มีเสียงระเบิดจากกระจกแตกแล้วก็ ยางรถยนต์นะครับที่มันโดนไฟลุกครับมันก็ระเบิดตลอดเวลา
เอาไม่อยู่แล้วครับก็มีชาวบ้านชาวบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะครับ
ฝั่งริมรั้วของถนนมอเตอร์เวย์นะครับ ก็ส่งถังดับเพลิงมาให้ผมอีกประมาณ
ใช้ไปประมาณสี่ถังนะครับ ก็เอาไม่อยู่
ไปดึงน้องไปช่วยน้องเขาออกมาก่อนแล้วน้องเขายังอยู่ในอาการตกใจอยู่ครับ
ไฟคอกเขาแบบเสียชีวิตนะครับผมเอาออกไม่ทันจริงผมขอโทษจริง มัน
มันก็ฝังใจเราตอนครั้งนั้น
ใช่ครับผมก็อยากบอกเพื่อนพี่ที่ใช้รถ
เหตุได้ตลอดเวลาครับ เราต้องมีสติครับ พอปุ๊บเนี่ยเรา

ครับออกได้รีบออกเลยครับพวกทรัพย์สินในรถเนี่ยเราไม่ต้องไปเอาอะไร
นี่นะคะคุณเคพัทร
พลเล่นละครช่องเจ็ดนะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นละครบูบูหน่อยก็เป็นครูสอนยิงปืนด้วย
นี่ค่ะ เชื่อว่าท่านผู้ชมคงคุ้นหน้าคุ้นตานั่นแหละ
ก็เลยตอบคำถามคุณผู้ชมนะคะแล้วก็มีภาพในละครให้ได้ดูด้วยแบบนี้
เมื่อคืนรีบไปช่วยเลย ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็ด้วยความเป็นจิตอาสาแล้วก็ทำงานกู้ภัยอยู่แล้วด้วยค่ะ